คือคนเขาติดใจตรงเงินห้าร้อยมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
ก็ตัวนางก็บอกว่าใช่บางบางอย่างก็ห้าร้อยบางครั้งก็สามพัน
แต่ถามว่าให้นางมานั่งแล้วก็อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันไม่ใช่ปีสองสามวันนี้
หรือเหตุการณ์ไม่ใช่เดือนที่แล้วถูกต้องไหม

คนก็มาติดใจถึงว่าพอได้เงินจากยูทูปเขาให้มา
อาจจะไม่อาจจะไม่บางคนก็บอกสามหมื่นหมื่นหรือหกพันบ้างไม่รู้นะ
แต่ได้มาแล้วไม่แบ่งให้เขาสักหน่อยเหรอ
อันนี้แหละที่นางนางก็บอกว่าอันนี้ที่นางทำไม่ถูก
เหมือนอารมณ์แบบน้ำใจมากกว่ามันก็ไม่มองว่าใครผิดหรือไม่ผิดหรอก

ก็ฉันก็ยังบอกนางบอกเอาจริงนะไอ้เจนนี่ ถ้าฉันเป็นหล่อนอะ
วันนี้หล่อนมีเงินอยู่เท่าไหร่ละเออก็พอมีค่ะ
หล่อนเป็นฉันฉันเบิกเงินล้านหนึ่ง

จริงถ้าตั้งแต่แรกทำแบบนี้ก็จบแล้ว
หล่อนไปเคลียร์จะ ให้ตัวเองมาเสื่อมเสียชื่อ เสียงทำไม เพราะว่าต้องคุยให้รู้ เรื่อง

พี่หนูไม่ผิดหนูไม่ผิด รู้
หมายถึงว่าเชื่อว่าผิดเพราะไม่มีสัญญาแต่มันไม่ได้พูดตอนนี้มันกลายเป็นเรื่อง เข้าใจไงแต่แบบเด็กมันไม่ก็ดู

เอาไปเบิกเงินพรุ่งนี้ไปเบิกเงินมาล้านหนึ่งลูก ไปเบิกเงิน
ฟังแล้วก็โอเคนางก็พอมีอยู่ถามหนูมีห้าสิบล้านจะบอก

นางก็บอกว่านางก็พอมีอยู่อะหนูมีใช่ไหม
งานเนี้ยไปเบิกมาเลยล้านหนึ่งหนู ไปปิดกับ เขาซะ นางก็บอกว่านาง ก็เหมือน เป็นส่วนแบ่งของ YouTube
คือมันมีหน้าเขาอยู่ในนั้นไงสมมุติว่าถ้าถ้าจะฟ้องร้องกันให้เป็นเรื่องเป็นราว
ยุ่งเหยิงกันเป็นบ้านเนี่ยจะยุ่ง สุดท้ายตอนนี้มันเป็นลิขสิทธิ์เพลงของใคร
ของเขา เขาเขาเป็นคนแต่งแล้วให้น้องสาวร้อง เจ้าของเขาอยู่ แต่เขา
แล้วก็เอาเอาเด็กผู้ชายน้อง ก้าวมา มาฟีด เอาความ จริงป่ะในที่สุด ถ้าเอาจริงๆอะ
นางก็ต้องลบทิ้งหรือเปล่าวะ อ่าใช่ถ้าหากว่าฟ้องร้องกันก็ต้อง
หรือไม่ก็ถ่ายเอ็มวีใหม่ เอาคนอื่นมาร้อง หรือถ้าจะมีบางทีมันก็ต้องดู
ว่าสุดท้ายยูทูปยังไงกันด้วย แต่เพลงนี้มันมีเสน่ห์ตรงแรปด้วย
ว่าสามร้อยห้าสิบล้านวิวเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติเขาจะได้อย่างนี้อีกหรือเปล่า
ใช่นางก็บอกไม่อยากลบฉันก็ฟังเธออยู่
ฉันก็บอกว่าเอ้า ใครใครใครไปลบคุณแม่ถูกปะล่ะ
ก็ยังมีคนดูอยู่เรื่อยนะ แต่นางก็บอกพี่อย่าไปพี่คิดดูนะ
หนึ่งล้านวิวหนึ่งล้านวิวของนางอะ นางได้แปดพันหรือเก้าพันบาท อืม
แปดพัน ล้านวิวได้ประมาณหกพันกว่า แปดพันนางได้แปดพัน
ในยุคนั้นเพราะอย่าลืมว่าเพลงนี้มันสองปีแล้วนะ อืม
มันสองปีแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งมาปีล้านแปดพัน
แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนนี้มันถูกลงใช่ล้านหนึ่งได้ได้แปดพันบาท
นางมีอยู่สามร้อยกว่าล้านฉันถามอ้าว สามร้อยยี่สิบล้านอะ
ทำไมหล่อนตอนนั้นน่ะที่หล่อนได้ร้อยล้านอะ ไม่แบ่งให้เขา
ทำไมไม่แบ่งให้เขาไปเลยพี่เออนางก็ย้อนกลับมาถูก
พี่พี่ก็ไม่รู้หรอว่า YouTube ก็จ่ายเงินกันยังไง YouTube เขาใช่มันไม่ได้อ ยู่ดี
จ่ายเงินให้พี่เป็นก้อน เขาทยอยจ่าย ใช่ ทยอยจ่ายไปรายเดือน
เป็นรายเดือนมันไม่ใช่แบบอยู่ดีอุ้ย ได้เงินร้อยเออได้ร้อยล้านปุ๊บ
นางจะได้เงินเลยเก้าหมื่นมันเป็นการสะสมคุณแม่ว่าเขาก็ค่อยค่อยทะยายจ่าย
ดังนั้นเรารู้ได้วันนั้นเราไม่ได้ร้อยล้านหรือสามร้อยล้านหรอก
แต่น้ำใจคนก็ให้ไงคุณแม่นึกออกปะคือตอนนี้คนติดตรงที่ว่า
เออก็ทำงานด้วยกันน่าจะแบบเผื่อแผ่กันหน่อย ฉันก็ถามถามจริงๆถามจริง
หล่อนติดผัวหรือเปล่าฉันถามอย่างนี้นะ ฉันก็ถามหล่อนติดผัวหรือเปล่าเขา อืม
หล่อนไปฟังผู้ชายเยอะไปหรือเปล่า เอออ๋อน้องเนน้องเน แล้วเป็น ยังไงล่ะ
เขาว่ายังไง แฟนนางเป็นคนเขียนเพลงนะ อ่า
ที่เป็นนักมวยใช่ไหมคุณแม่นะที่แซ่บนะนักมวย
มันเกิดเรื่องประเด็นดราม่ามากมายอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือคำถามถามนางไปก็วนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่นี่ในนี้เขาเขียนว่าเอ่อ
พี่มดดำเตือนคนทั้งวงการอย่าคิดเป็นศัตรูกับคุณหนุ่ม
ชัยนี่ยังไงคะ อ๋อเตือนฉันไว้เตือนตัวเองเธอ

ตอนนั้นคืออยู่ดีรู้สึกอยากพูดออกมาหรือมีใครบังคับพูดหรือเปล่าคะ

อันนี้คือตอนนี้เหมือนคุณแม่พูดเหมือนคุณแม่พูดมาจากก้นบึ้งของหัวใจอะ

เป็นศัตรูกับใครก็ได้ในวงการบันเทิง
แต่อย่าเป็นศัตรูกับหนุ่มกัญชัย จริง

โอ้ยเดี๋ยวมาหาดูของหนูแม่